ไปที่จังหวัดชลบุรีฮะโควิดทำเศรษฐกิจพังชลบุรีก็เหมือนกัน
ชลบุรีมีเจ้าของรถบัสเป็นรถประจำทาง
รถประจำถิ่นปรากฏว่าตอนนี้ผู้โดยสารหดหาย
ไม่รู้จะทำมาหากินยังไงเปลี่ยนจากรถบริการรถประจำทาง
เป็นร้านสะดวกซื้อเป็นคาเฟ่ขายกาแฟขายน้ำปั่น
เออต้องติดป้ายอย่างนี้นะฮะกลัวว่าเขาจะไม่รู้
ที่นี่ร้านค้า ค่ะ ที่นี่ร้านค้า แล้วขึ้นไปแคบหมูโผล่มาก่อนเลย
มันน่าเด็ดเหลือเกินมีทั้งแคปหมูมีทั้งขนมปัง
มีทั้งขนมนมเนยต่างนานาและนี่เคาน์เตอร์นี่คือบาร์
บาร์ขายน้ำปั่นน้ำผลไม้หรือใครอยากจิบกาแฟเชิญได้เลย
ถ้าไม่บอกอย่างนี้นึกไม่ออกเลยว่าเขาเคยเป็นรถประจำทาง
ไปไหนหมดเลาะทิ้งหมดแล้วเบาะเลาะทิ้งเพื่อให้มีพื้นที่
ในการเลือกหาขนมนมเนยจิบเนี่ยแล้วลมโกรกเย็นมาก
ถ้าเฟสเสียงขึ้นเนี่ยจะได้ยินเสียงลมดูพัดป้ายขนาดนี้ฮะ
รถโดยสารคันนี้เนี่ยร้านแล้วกันร้านชื่อว่าบัสช็อปเลย
เจ้าของเนี่ยเป็นคุณพ่อของน้องทิติมา
ไม่เอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อเอาชื่อลูกไป
น้องทิติมาอิ่มสะอาดเนี่ยตอนนี้เป็นคนดูแลรถคันนี้
เป็นไอเดีย ป๊าค่ะใช่ ฮะลูก เป็นคนดูแลรถเหรอ ใช่ฮะเพราะว่าตอนนี้เรียนออนไลน์
เรียนไปก็ขายของไปสบายช่วยกันทำมาหากินได้นะฮะ
รถเนี่ยดัดแปลงมาแบบนี้แล้วสมมุติถ้าหากวันดีคืนดี
เศรษฐกิจมันกลับมาเฟื่องฟูเศรษฐกิจมันกลับไปเป็นภาวะปกติ
แล้วรถจะทำไงอ๋อเอาเบาะมาติดคืนเหมือนเดิมครับพี่
เบาะติดคืนเอาบาน้ำเอาขนมนมเนยแคบหมูเอาลงไป
รับส่งผู้โดยสารตามเดิมเดี๋ยวฟังจากน้องทิติมา
ใช้เวลาว่างตรงนี้ในการขายของไปด้วยเลย หารายได้เสริม อ๋อแล้ว แล้วรถนี้คือไอเดียใครเอ่ย
เป็นไอเดียป๊าค่ะ ใช่ ครั้งแรกไอเดียพ่อ อ๋อก็คือช่วงนี้ไม่ได้วิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ครั้งแรกว่าจะเปิดเป็นเพลิง ช่วงหาการโควิด
แต่ว่าป๊าคิดไอเดียนี้ออกมาเอาเป็นรถเลยดีกว่าอย่างนี้ค่ะแล้วมันแปลกดี อืม
คนมาซื้อเยอะไหมครับ เออก็เรื่อยๆค่ะ
เข้าทั้งวัน ใช่ ใช่ค่ะ ทั้งวันเรื่อย ๆอันนี้ยังเรียนอยู่
อยู่ชั้น ปีสองโรงเรียนก็ยังไม่เปิด หนูเรียนอยู่ปีสองค่ะ
ก็เลยต้องมาช่วยพ่อ ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้บอกจังหวัดยังคิดว่าเป็นบุรีรัมย์เลยเนี่ย
ใส่เสื้อบุรีรัมยูไนเต็ดเข้าใจว่าจะชอบเป็นการส่วนตัว ครับผม
รถบัสช็อปเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ทางเข้าวัดป่าธรรมชาติ
ตำบลคลองกลิ่วอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับแล้วรอบนี้นี่
ก็หวังว่าเศรษฐกิจจะขี้คลายจะได้กลับไปรับผู้โดยสารที่รัก
ดังเดิมนะฮะจังหวัดชลบุรีครับ